ปิดเมืองล่าเสียแป้งเค้นลูกสมุนช่วยพาหนี
โอ้โหถ้าไม่มีคนช่วยอะ
ถ้าไม่มีคนช่วยอะมันจะตบหน้ากลม

ตั้งทีมล่าแป้งนะคะรองอธิบดีคุกไปบัญชาการ
หมายจับสี่ช่วยตัดตรวนหนี
จ่อสอบสองผู้คุมสมรู้ร่วมคิดนะคะ
มีหลายตัวละครมีหลายบทบาท
ไปเอาครีมตัดเหล็ก ทั้งเปลี่ยนตรวนอีก เออ ซื้อมือถือโอ้มันคือเขาแบ่งหน้าที่กัน เออ เออ นั่นแหละหมายจับออกมาแล้ว
ชายสองหญิงสองแต่แก้ตรงนี้ก่อน นี่เสียแป้งกับจิรวุฒิ เมื่อวานเนี่ยเป็น ครับ ค่ะ
ค่ะ พลตำรวจโทสุรพงศ์ถนอมจิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
ท่านไปที่สพเมืองนครศรีธรรมราชเลยไปประชุมเครียดนะ
แล้วก็ออกมาแถลงความคืบหน้าของคดีนี้โดยเปิดเผยบอกว่า
ชุดสืบได้รวบรวมพยานหลักฐานยื่นสารขอหมายจับสี่คน
ที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือร่วมกันนำพานายชาวลิตหรือเสียแป้ง
หนีล่าสุดนะสารอนุมัติหมายจับแล้วนะครับประกอบไปด้วยหนึ่ง
จีระวุฒิหรือว่าปอยเขาชื่อลูกวัวด้วยใช่ไหม ใช่
ใช่ก็เมื่อกี้นั่นแหละที่คุณผู้ชมเห็นทำหน้าที่อะไร
คือเอาครีมตัดเหล็กให้แล้วก็พาออกจากโรงพยาบาลเมื่อกี้
ในกล้องวงจรปิด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรียงตัวก่อน

นางยุวเลศหรือหมวยอายุ๒๖
คนนี้แหละเป็นคนเฝ้าไข้แล้วแหมข้อมูลบอกว่า
เป็นคนที่อำนวยความสะดวกให้หลบหนี โอ้นี่แหละ อุ้ยซื้อโทรศัพท์ให้
ทำอะไรเสียแป้งใช้ทำอะไรก็ทำให้ แต่เป็นคนที่เปิดเผยข้อมูลหมดเหมือนกันนะ นั่นไง
ใช่ ต้องกันเขาไว้ต้องกันต้องเก็บเขาไว้ไหมเนี่ยทั้งสี่คนครับ
ถูกดำเนินคดีในความผิดฐานร่วมกันกระทำให้ผู้ถูกคุมขังตามอำนาจศาล
ซึ่งเป็นบุคคลที่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไป
หนีหลุดพ้นจากการคุมขังครับคุณผู้ชมลองฟังดูฮะ
หญิงก็ว่าจ้าง นะครับติดต่อว่าจ้างพอ นายชวลิตเนี่ย
ป่วยนะครับก็มาว่าจ้างให้เฝ้าเฝ้าไข้ ในการเฝ้าไข้เนี่ย
ก็ทำหน้าที่อื่นด้วยนะครับอาจจะมีการนำพาสิ่งของนะครับ
ให้ใช้เครื่องมือสื่อสารนะครับ แล้วก็ไปพบกับผู้ชายอีกสองท่าน
ที่ นำอุปกรณ์เสื้อผ้า นะครับ และก็ยานพาหนะ ที่มาช่วย
นายชวลิตให้พ้นจากการควบคุมไป ท่านครับท่านครับท่านครับ
นักข่าวยกมือแย่งกันถามท่านครับท่านครับแล้วอย่างนี้มีเจ้าหน้าที่
โรงพยาบาลเกี่ยวข้องไหมท่านบอกว่ายังไม่พบยังไม่พบ
พยานหลักฐานนะครับเชื่อมโยงไปถึงเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
แต่ในส่วนเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ แต่ในส่วนเจ้าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
ที่ควบคุมตัวเสียแป้งเนี่ยขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ
หากพบการกระทำความผิดนะครับโดยเจ้าหน้าที่มีเจตนาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เดี๋ยวโดนอาญานะจ๊ะ ส่วนที่มีกระแสข่าวบอกว่าโอ้อันนี้กระแสข่าวนี้น่ากลัว
คุณผู้ชมที่บอกว่าเสียแป้งออกมาเนี่ยหนีออกมาเนี่ยเพื่อจะไปล้างแค้น
พยานในคดีท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
ให้ความมั่นใจให้ความเห็นบอกว่า อาจจะเป็นเรื่องของเรื่องในอดีตนะ
ที่ผู้ก่อเหตุไปกระทำผิดมาใช่ไหมและจะต้องเข้ารับโทษ
แล้วมีพยานหรือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไปให้ความหวังเขาเนี่ยนะว่า
เอ้ยเสียแป้งเดี๋ยวผมช่วยได้เออเสียแป้งทำแบบนี้เดี๋ยวช่วยได้
หรือเสียแป้ง ทำอย่างนั้นอย่างนี้สิ เดี๋ยวผมจะช่วยได้
แต่ไม่สามารถจะทำได้ไง ก็เลยมีความกังวลว่าเสียแป้งจะแค้นหรือเปล่า
นะที่หนีไปได้เดี๋ยวจะกลับมาล้างแค้นซึ่งตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนะครับ
จัดกำลังตำรวจดูแลพยานไว้แล้วขณะที่กรมราชทัณฑ์โอ้โหท่านเดือดร้อนตอนนี้
เผยแพร่เอกสารข่าวตั้งรางวัลนำจับหนึ่งแสนบาทนะครับ
แล้วก็เตือนนะครับคนที่ช่วยเหลือเสียแป้งหรือให้ที่พักพิง
มีความผิดต้องถูกดำเนินคดีนะครับนี่คือภาพรวมเท่านั้น
เดี๋ยวต่อไปน้องน้ำแข็งน้องดอมจะค่อยเล่าแกะทีละคนแกะทีละคน
เนี่ยฮะ ค่ะไปแกะรอยทั้งกล้องวงจรปิดสัญญาณมือถือของเสียแป้งก่อนละกันค่ะ
คุณผู้ชมเอาตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเลยนะคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ตอนสี่ทุ่มของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา กล้องวงจรปิดจับภาพอะไรได้ดูหน้าจอกระบะนี่
ไหนไหน กระบะรถในบิ๊กที่เขียนเอาไว้ในบิ๊กก็คือนายจักรีนั่นแหละค่ะ อ่า
มาแล้ว กระบะสี ขาวสี่ ประตูอีซู ซุนะ นู่นไปจอดล็อกนู้นไปจอดล็อกนู้นเห็นเมื่อกี้เห็นลูกศรแล้วเออ
เลี้ยวไปจอดรออยู่ในโรงพยาบาลหลังจากนั้นกล้องวงจรปิดอีกตัวนึงอีกตัวหนึ่ง
จะเห็นเอ่อเห็นเห็นหน้า จะเห็นหน้าที่รถกระบะอีซูซุสีขาว ครับ
ตอนนั้นเนี่ย ปอยปอยเป็นคนขับปอยคือจีรวุฒินะ ขับเข้าโรงพยาบาล อืม
รอรับเสียแป้งหลบหนี อืมทีนี้จากภาพนิ่งวงจรปิดในโรงพยาบาล สี่ทุ่มครึ่งเนี่ย
คือจะเห็นกระบะอีซูซุของจิรวุฒิจอดอยู่ด้านหน้าอาคารในโรงพยาบาลใช่ไหมก็คิดว่าน่าจะรอ
ตอนนี้แหละจังหวะรอเสียแป้งน่ะลงมาจากตึก แล้วก็พากันหลบหนี อ๋อ
ดูต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมอ่ามันก็จะสอดคล้องกับกล้องวงจรปิด
ตัวที่ออกมาจากลิฟต์นั่นแหละ เที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาก็จะเห็นกระบะสองคันออกมาจากประตูห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลมหาราช

เหมือนกับขับนำขบวนแล้วตามรายงานบอกว่า
เสียแป้งนั่งมาคันนี้ด้วย
หลังจากนั้นตามมาด้วยอีซูซูสีขาว
ซูซูสีขาวนี่คือจีรวุฒิหรือว่าบอยเป็นคนขับนะคะ

ทีนี้คุณผู้ชม จากนั้นเนี่ยขบวนรถที่พาเสียแป้งหลบหนี
ก็มุ่งหน้าไปยังสี่แยกหัวถนน
เดินทางมุ่งหน้าเข้าตรังแล้วก็ไปที่กระบี่
เตรียมที่จะออกชายแดนไทยเมียนมา

บุคคลที่เสียแป้งไปขอความช่วยเหลือจำได้ป้าข่าวตอนแรก
บอกว่าอะไรนะไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ถูกไหมแล้วถูกปฏิเสธ
ทีนี้ก็กลายเป็นว่าเสียแป้งก็ต้องขับย้อน

แล้วตำรวจชุดไล่ล่าเนี่ยก็ไปเจอมิซูบิชิสีขาว
ผ่านด่านตรวจที่สตูนถูกจอดทิ้งไว้
ใกล้กับท่าเรือแห่งหนึ่งที่สตูนนะ
ซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกับมาเลเซีย
แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องสัญญาณโทรศัพท์มือถือ

คือเขาบอกว่าสัญญาณมือถือของเสียแป้ง
เครื่องนี้ซื้อมาตอนหลบหนีเลย
แล้วใครไปซื้อให้อะไหม
ไหมคนเฝ้าไข้นี่แหละค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเขาบอกว่าตอนแรกนะ
สัญญาณมือถืออยู่ที่พื้นที่จังหวัดพัทธลุงจุดหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นก็มาเจออยู่ในพื้นที่สตูน
แต่ก็ยังไม่ได้มีรายงานนะว่าเสียแป้ง
บิ๊กแล้วก็ปอยหรือว่าบอยเนี่ยออกนอกประเทศไปหรือยัง

มันเป็นรอยต่อข้ามไปฝั่งมาเลได้ ครับ
อันนี้คือทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็สัญญาณมือถือนะคะ
หนึ่งคนสำคัญคือไหมคุณผู้ชมฮะ
ไหมเป็นใครเดี๋ยวไล่ให้ฟังก็คือ
เสียแป้งเนี่ยมีลูกน้องคนสนิท
ลูกน้องคนสนิทมีภรรยา

ติดต่อไหมว่าจ้างไหมมา
ให้ไหมมาเฝ้าไข้เสียแป้ง

ย้อนไป ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ไปหาหมอฟันที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แต่หมอแจ้งเลื่อนนัดตรงนี้ก็น่าแปลกแล้วนะคุณผู้ชมฮะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็เตรียมจะคุมตัวเสียแป้งในกลับ
ระหว่างนั้นเสียแป้งแสดงอาการเหมือนแขนขาอ่อนแรง

จากแนวทางการสืบสวนพบว่าก่อนเสียแป้งหลบหนี
ไหมเนี่ยเดี๋ยวให้เงินนะแล้วมาเฝ้าไข้เสียแป้งหน่อย
คาดว่าไหมนี่แหละเป็นคนเอากุญแจผีที่ใช้ไขโซ่ตรวนมอบให้กับเสียแป้งครับ
โดยก่อนหน้านี้ บิ๊กจักรีบิ๊กจักรีเป็นหนึ่งในสี่คนที่โดนหมายจับเนี่ย
พยายามเข้าไปหาเสียแป้งเพื่อจะตัดโซ่ตรวนตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคม
แต่เนื่องจากว่าตอนนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์สองนายคอยเฝ้าประกบเสียแป้งอยู่
ก็เลยอาจจะไม่ถึงตัวเสีย
ส่งไม้ต่อให้นางสาวไหมเนี่ยมาดำเนินการแทนครับ
เพราะว่าไหมเองก็รับจ้างมาอยู่แล้วไง
รับจ้างเฝ้าไข้ให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ซึ่งสามารถจะผ่านเล็ดลอดเจ้าหน้าที่ราชธรรมไปได้
กระทั่งช่วงสายวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
ไปซื้อโทรศัพท์มือถือให้กับเสียแป้ง
เพื่อใช้โทรหาบิ๊กกับบอยเพื่อเตรียมแผนหลบหนี แล้วก็เอากุญแจผีที่ได้มา หลังจากนางสาวไหมเข้าไปหาเนี่ยเอาไปสะเดาะกุญแจโซ่ตรวนใต้ผ้าห่ม หลังจากนั้นเห็นไหมคุณผู้ชมฮะ
เสียแป้งเปลี่ยนชุดเลยเป็นชุดดำล้วน ไปแล้ว
แล้วก็เดินออกมาครับหลบหนีมาโดยมีบอยมารับ
กล้องวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้ครับก็คือเที่ยงคืนวันที่ยี่สิบสองตุลาคม
แล้วเสียแป้งยังได้ปืนเก้ามมจากในบอยไปด้วยนะให้พกติดตัวไว้ด้วยครับ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือบทบาทและหน้าที่ของไหมครับ
ที่รับจ้างให้มาเฝ้าไข้ แล้วก็มีการไปซื้อโทรศัพท์มือถือมาให้ด้วยครับ
ยังยังยังยังยังไม่หมดของไหมนี่ยังไม่หมดมาฟังจากไหมเขาเลยดีกว่า
นางสาวไหมรับสารภาพ รับสารภาพถึงแผนการแผนการที่จะพาเสียแป้งหนี
โดยอ้างว่าตอนแรกนะก็ตั้งใจว่าจะใช้ครีมตัดเหล็ก ตัดโซ่ตรวน อ่า
แต่ปรากฏว่ามันแข็งมันเอาไม่ออกก็เลยไปอ้อนผู้คุมบอกว่า
มันไม่รัดเท้าอะให้มันหลวมๆ หน่อย เดี๋ยวก่อนนะอันเนี้ยถ้าจริงอย่างที่ไหมพูดเนี่ย อะ อ่า
โหกระบวนการราชธรรมของไทยนี่มีปัญหาแล้วนะ จู่ๆมาเออ
ขอเปลี่ยนโซ่ตรวนเฉยเลย เจ็บเท้า
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ชุดสืบสวนคุมตัวนางสาววิลาวันนะครับ
หรือว่าไหมนะครับอายุสามสิบสองปี
ผู้ทำหน้าที่เป็นคนเฝ้าไข้เสียแป้งเนี่ย
มาสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูล
ผู้บังคับการตำรวจภูทร นครศรีธรรมราชเนี่ย
สอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะสอบปากคำด้วยตัวเองเลยครับ
คุณผู้ชมครับ โอ้โหเนี่ยครับนางสาวไหมให้การบอกว่า
เธอมีอาชีพรับจ้างเฝ้าไข้ รับจ้างเฝ้าไข้
ตอนที่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะ
คือใครมาจ้างก็เฝ้าคิดเท่าไหร่วันละสี่ร้อย
กระทั่งวันที่ยี่สิบตุลาคมคุณผู้ชมมีคนมาจ้าง
ทีแรกนะทีแรกนะทีแรกเธอบอกเธอไม่รู้ใครเสียแป้ง
รู้แค่ว่ารู้แค่ว่านะครับ
เป็นผู้ต้องหาในคดีทั่วไปที่ถูกเจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวมา
แล้วก็อ้างบอกว่าคราวนี้นะทีแรกบอกบอกไม่รู้เป็นใครนะ
พอต่อมาเนี่ยอ้างบอกว่ารู้แผนนะแผนการของเสียแป้งที่จะจะหนีเนี่ย
ช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยหลังจากเสียแป้งออกอุบายเนี่ยนะครับ
ให้เธอไปบอกเจ้าหน้าที่นี้บอกเจ็บข้อเท้าขอเปลี่ยนโซ่ขอเปลี่ยนโซ่ตรวนหน่อยนะครับ
ให้มันใหญ่กว่าเดิมหน่อยนะนอกจากนี้เสียแป้งยังขอยืมโทรศัพท์ของเธอ
คือเธอเนี่ยให้การผมว่ามันมันขัดกันไปขัดกันมานะบอกว่าจะขอยืมโทรศัพท์เธอ
จะโทรไปหาลูกน้องเธอบอกไม่เอาไม่เอาไม่ให้หรอกเพราะเดี๋ยวจะถูกดำเนินคดี
หาว่าฉันมีส่วนรู้เห็นจนเสียแป้งบอกว่าอ่าไม่เป็นไรเธอ
เธอลองคิดดูแล้วกันนะถ้าเธอช่วยฉันน่ะ สองแสนฉันจะให้ อา โอ้โฮ
แล้วบ้านหลังหนึ่งที่ภูเก็ตเธอจะได้ เออเธอได้เท่าไหร่ บ้านเดี่ยวด้วยนะ
ในที่สุดเธอได้สองพัน สองพันแล้วใครเป็นคนโอน
หมวยอะหมวยโอน เพราะว่านี่หรือเปล่าพี่เบิร์ต
พอยังได้ไม่ครบปั๊บเนี่ยไหมก็เลยออกมาเปิดเผยหมดเลย
เต็มที่เอาตัวรอดเถอะไหมส่วนที่จังหวัดพัทธลุงนะ
ตำรวจคุมตัวนางสาวยุวเล่นกลศึกหรือว่าคนนี้แหละหมวย
หนึ่งในสี่ผู้ต้องหาตามหมายจับซึ่งถูกนางสาวไหมซัดทอด
ว่าเป็นคนจ้างนะมาเฝ้าไข้นะครับสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจภูธรลบบุรี
ขออภัยพัทธลุงขออภัยพัทธลุงนะนะครับพ่อแม่ของนางสาวหมวยนะครับ
มาร่วมฟังด้วยแล้วจากนั้นก็ถูกส่งตัวต่อไปที่กองบังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ บ่ายสามเมื่อวานครับบ่ายสามเมื่อวาน
ตำรวจจังหวัดพัทธลุงนะครับปูพรมค้นเลยนะครับค้นพร้อมกันสี่จุดเป้าหมาย
ในคดีเสียแป้งเนี่ยจุดที่หนึ่งบ้านของบิ๊กอยู่หมู่ห้า
ตะบนพญาขันอำเภอเมืองจุดที่สองบ้านของเสียแป้งที่หมู่เจ็ด
ตะบนท่าแคร์อำเภอเมืองจุดที่สามบ้านพักของหมวยที่หมู่แปด
ตะบนควนขนุนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงและจุดที่สี่
บ้านพักของนายเบนจาเหล็มปานอายุนะครับอายุไม่ทราบขออภัย
ที่หมู่หกตะบนคลองเฉลิมอำเภอกงหลาจุดนี้เนี่ยพบตัว
พบตัวเจ้าของบ้านก็เลยคุมตัวมาสอบสินะฮะ
ถ้าเจอตัวต้องคุมตัวมาสอบในส่วนของหมวยยังให้การปฏิเสธเสียงแข็ง
เสียงแข็งนะบอกเธอไม่เกี่ยวข้องเธอไม่เกี่ยวข้องเลย
คดีเสียแป้งเนี่ยนะอย่ามาซัดทอดถึงฉันครับนี่คือหมวยฮะ
ผมก็ไม่เกี่ยวนะ ผมคือเฉลิมพงศ์ผมคือช่างปุ๊ ใคร
ตอนที่ผมดูข่าวผมเห็นหน้าจอแล้วชี้ลูกศรผมผมก็สะดุ้ง
ได้ยินคุณอ่านข่าวแล้วบอกว่าชื่อเฉลิมพงศ์ผมก็สะดุ้ง
เมื่อวานคนหน้าเนี่ย คน หน้าเนี่ย จีระจีระวุฒิเนี่ยเมื่อวาน เป็นเฉลิมพงษ์นะจิรวุฒิอะเออเออ
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องให้พื้นที่กับช่างปุ๊เฉลิมพงศ
ในการที่จะชี้แจงหน่อยว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้อง
ถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยจะมีข่าวออกมาเชื่อมโยงว่า
อ้าวอดีตลูกน้องเสียแป้งพาหนีนักข่าวลงพื้นที่
ไปเจอกับช่างปุ๊ค่ะ ใช่ ทางซ้ายเนี่ยนะ
นายเฉลิมพงศ์ฤทธิรงค์เอาจริงพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมีรูปเปรียบเทียบให้ดู
คือจะเห็นความแตกต่างกันเลยแหละนี่ค่ะไปที่หมู่สิบเอ็ดค่ะ
ที่อำเภอศรีนครินที่จังหวัดพัทธลุงบอกว่าผมโดนพาดพิง
หาว่าผมพาเสียแป้งหนีผมปฏิเสธเลยนะจริงผมรู้จักกับเสียแป้ง

รู้จักอันนี้รู้จักจริงอันนี้ผมไม่ปฏิเสธรู้จักช่วงโควิดอะพี่ปีหกสาม
ก็เสียจ้างให้ผมไปซ่อมรถหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอเสียแป้งมาหลายปีเลย
พอมาเป็นข่าวเนี่ยมีตำรวจระดับผู้กำกับ ผู้กำกับการมาหาผมถึงบ้าน
ผมก็บอกไปแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วผมย้ำนะว่าผมชื่อช่างปุ๊
เฉลิมพงศ์ผมไม่ใช่อะไรนะจีรวุฒิหรือว่าปอยหรือว่าลูกวัวอะไรเลย
ลองดูภาพเปรียบเทียบสิ เราทำมาให้เห็นเลยเปรียบเทียบว่าจีรวุฒิกับ
เฉลิมพงศ์ต่างกันยังไง ใช่ ทรงผมนี่เห็นชัดเลยนะ ทรงผมคนละทรง
เลิมพงศ์เนี่ยออก skinhead หน่อย คือตัดผมสั้นน่ะตอนนี้ตอนนี้ตัดผมสั้น
แต่ไอ้คนที่ลิฟต์อ่ะเห็นไหมผมยาวมาแบบนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหม
บอกแล้วว่าผมไม่เกี่ยวเลย แล้วกังวลไหมอะบอกจริงๆผมก็ไม่ได้กังวลนะ อ๋อ
เพราะผมไม่ได้ทำผิดอะไรแต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงเนี่ยผมทำธุรกิจซ่อมรถมันเป็นงานบริการไง
แล้วเวลาข่าวออกไปเนี่ยพอมีชื่อผมมาช่างปุ๊เฉลิมพงศ์ผมกลัวมันจะกระทบ
เดี๋ยวลูกค้าก็จะไม่มาไม่มาซ่อมรถร้านผม เสียแป้ง ตอนนั้นแกกี่ปีมาแล้วพี่ที่พี่ไปซ่อมรถให้แก อืม
ไม่ตกใจ หรือไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมคะ เออแต่พี่รู้จักกับเสียแป้งไหม?
รู้จักกันนานนะ รู้จักกันนาน รู้จักกันนานแล้วทำทำงานด้วยกันเหรอคะหรือยังไง
บางทีโทรไปซ่อมรถให้ก็ไปไปกลับ อ๋อเคยไปซ่อมรถให้หลายปีแล้วนะคะ
ใช่ แต่แต่พี่ยืนยันว่าพี่ไม่ได้เป็นคนหรือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการหลบหนีจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้
ไม่เกี่ยวข้อง ถ้าว่าเกี่ยวข้องป่านนี้ไม่ได้ทำข่าว
ไหมผมไม่เกี่ยวข้องถ้าไม่งั้นไม่ได้มาสัมภาษณ์ผมอยู่ตรงนี้หรอก
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้บ้านของช่างปุ๊เนี่ยก็ยืนยันนะว่าโอ๊ยตอนที่เสียแป้งหลบหนีช่างปุ๊เนี่ยอยู่ที่บ้าน
ทำงานตลอดเลยไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรอก
แล้วเมื่อวานนี้ช่างปุ๊ก็เลยไปที่สพเมืองนครศรีธรรมราชไปแจ้งกับตำรวจแสดงความบริสุทธิ์ใจ

แล้วนี่แหละเราชี้แจงให้ให้เข้าใจแล้วนะ
แต่หลังจากนี้ใครไปพูดแบบพูดมั่วอีกค่ะว่าผมพาเสียแป้งหนีผมฟ้อง
แต่ยังไงก็ตามต้องต้องขออภัยพี่เฉลิมพงศ์ด้วยนะข้อมูลมันมันมัน
งหวะนั้นมันหน้าสิวหน้าขวานะฝุ่นมันตลบยังไงขออภัยด้วยนะพี่เฉลิมพงษ์นะช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ไพวันแสงสุนทรครับ แต่สองคนที่เกี่ยวข้องแน่ๆคือบิ๊กกับปอยฮะ
ปอยก็คือจีราวุฒิเมื่อกี้นี้ที่ ออกจากลิฟต์มาพร้อมกับเสียแป้งนั่นใช่
คุณผู้ชมสองคนนี้โดนออกหมายจับเพราะว่ามีส่วนช่วยพาเสียแป้งหลบ
หนีออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านของบิ๊กก่อน
บิ๊กจักรีหรือฉายาบิ๊กขาวแดงนะในบ้านเขาอยู่ตำบลพญาขัน
อำเภอเมืองพัทธลุงตอนนักข่าวไปถึงเนี่ยไม่เจอไม่เจอบิ๊ก
ไปเจอป้าของบิ๊กครับ ป้าของในมิกยอมรับว่าหลานบิ๊กอะ
อยู่บ้านหลังนี้จริงแต่ตอนนี้ป้าก็ไม่รู้นะมันไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ไหนไม่รู้ อ๋อ อยู่บ้านล่าสุดวันไหนคะบิ๊กอะ ไม่รู้ ไม่รู้ ขอขอตั้มรู้ อ๋อแต่คุณลุงอยู่ไหม
ไม่รู้อ๋อแต่บิ๊กอะทุกวันเขาก็อยู่บ้านหลังนี้แหละ
ถูกไหมคะ ก็อยู่นี่ก็ไม่ใช่รู้ อืมปกติก็อยู่นี่แหละถูกไหม
แต่ว่าไปไหนไม่รู้ ไม่รู้ อ๋อ บิ๊กบิ๊กเขาเคยทำทำงานกับเสียแป้งไหมคะ?
อาจจะได้ข้อมูลจากคุณป้าของนายบิ๊กไม่เยอะเท่าไหร่นัก
คุณผู้ชมนักข่าวก็เลยไปต่อเลยไปบ้านของปอยบ้างดีกว่าปอยจิราวุธ
หรืออีกชื่อที่เขาเรียกกันคือลูกวัวนะ คือมีข้อมูลมาแบบนี้คุณผู้ชมว่า
ปอยกับบิ๊กเนี่ยเขาเป็นคู่เขยกัน บิ๊กเนี่ยเป็นเขยใหญ่ปอยเป็นเขยเล็ก อืม
แล้วบ้านของปอยอยู่ในตำบลพนังตุงอำเภอควนขนุนที่พัทธลุง
แล้วบ้านหลังนี้ มีชาวบ้านให้ข้อมูลมาว่าเป็นบ้านของภรรยาของปอย
แล้วปกติปอยก็จะอยู่ที่บ้านหลังนี้กับภรรยาแต่ไม่เจอนะตอนนักข่าวไปก็ไม่เจอครับ
แค่แม่ยายบอกเพียงว่า แม่เองก็ไม่ได้สนิทสนมกับลูกเขยเท่าไหร่นะ
จะแต่งงานกับลูกสาวแม่ได้ไม่กี่เดือนเองไม่รู้เหมือนกันปอยมันทำงานอะไร
แล้วก็ยืนยันว่าแม่เองไม่รู้จักเสียแป้งซะด้วยซ้ำ
ส่วนตัวเนี่ยเจอหน้าปอยครั้งสุดท้ายเมื่อสามวันก่อนตอนนี้ไม่รู้จริงๆว่าไปอยู่ไหน
แล้วพอถามว่าเอาแม่แล้วปอยติดต่อหาลูกสาวแม่บ้างหรือเปล่า
เป็นเป็นสามีภรรยากันนี่ ฝั่งคุณแม่แกบอกอันนี้ไม่รู้เหมือนกันและไม่มั่นใจด้วยว่า
ลูกเขยก็คือปอยเนี่ยมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้หรือไม่
แม่แต่ว่าวงจรปิดมันเห็นชัดขนาดนั้นนะคุณผู้ชมฮะ ตัวเสียแป้งเอง คุณแม่ก็ไม่ได้รู้จักอะไรนะ
ไม่เคยเห็นด้วย แล้วลูกเขยล่ะ ลูกเขยเคยบอกอะไรไหมว่าทำงานอะไรกับใคร
ฟังแม่หน่อยฮะ ตัวเสียแป้งคุณป้าไม่ได้รู้จักเลย
รู้จัก ผมไม่เคยเห็น อืม พอลูกเขยเคยบอกไหมคะว่าทำงานกับใครมันดีเลยตอนว่ากับ เขาเพิ่งได้กันนี้
เพิ่งแต่งงานกับลูกสาวคุณป้า ค่ะ นานหรือยังคะ มันได้
ก็ไม่เจอหน้าที่ ถึงงั้นถึงไหวรู้จักก็กันไม่ได้รู้จักก็ อืม นี่แหละครับ แม่ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จักเลย
ไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นเสียแป้งเลยด้วยซ้ำข้อมูลจากบ้านของสองคนก็คือ
บิ๊กกับปอยเนี่ยยังได้ข้อมูลไม่เยอะเท่าไหร่นักนะครับ